เดี๋ยวเราอยากจะพาไปดูแล้วกันความสวยงามของวัด
ไปวัดไปวาจะได้บุญกันครับ

ได้เห็นหลายมุมนะน้องใบตองคุณชิสา ค่ะ
ที่นี่คือวัดป่าสว่างบุญฮะตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย
จังหวัดสระบุรีตรงเนี้ยนะที่บริเวณวัดเนี่ย
โอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลประมาณสักสี่ร้อยไร่ได้ครับ
สิ่งที่โดดเด่นของวัดก็คือมหาเจดีที่นับนับรวมกันแล้วเนี่ย
ได้กว่าห้าร้อยยอดเขาบอกนะว่ามีชื่อเต็ม
ที่เขาเรียกว่าพระมหารัตนโลหะเจดี
ศรีศาสนโพธิสัตว์สว่างบุญ ชื่อยาวหน่อยนะคุณผู้ชมนะ
เขาบอกว่าตรงนี้มันมีทั้งหมดนะเก้าชั้นและตั้งลดหลั่นกันลงมาสักห้าร้อยองค์
ตัวองค์เจดีก็บอกเป็นปูที่ปั้นที่สวยงามประนีตด้วยแล้วก็เคลือบด้วยสีทอง
ความยาวประมาณสักสองร้อยเก้าเมตร
โอ้โหพระนอนที่นี่ใหญ่มาก
โอ้โหแล้วก็ยังบอกนะฮะว่าเจดีที่เนี่ย
พระเจดีที่นี่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุกว่า แปดหมื่นสี่พัน องค์

แล้วมีพระพุทธรูปไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปหินปางปรินิพาน
ที่สร้างด้วยหินชิ้นเดียวที่ใหญ่ที่สุด
ว่าอย่างนั้นนะมันไม่ใช่ง่ายนะ

แล้วเขาว่าใหญ่สุดในเมืองไทยด้วย
เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหินที่หนักสักสามสิบตัน
ถามว่าภาพนี้เราได้มาจากไหนข้อมูลเราได้มาจากไหน
ดูปั๊บคุณยกมือเลยสาธุ
ภาพที่เขาถ่ายเป็นภาพที่สวยมากด้วย

เป็นภาพมุมสูงที่ถ่ายไม่ง่ายนะ

จะได้เห็นว่าในวัดในเมืองไทยมีมากมายเลยจริงนะคะ